สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
สำหรับใครที่ตั้งหน้าตั้งตารอชมความทราบซึ้งใจของละครเวทีแนวดราม่า
ที่เป็นการเล่าเรื่องราวของเหล่าทหารกล้าอย่างผ้าห่มพื้นสุดท้าย
ก็เตรียมที่จะตีตัวพร้อมกับพกผ้าเช็ดหน้าเข้าไปซับน้ำตากันได้เลย
เพราะว่าเปิดม่านการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอโทษนะลูก พ่อ พ่อจำเป็นต้องไป มันเป็นหน้าที่ของทหารนะลูก
แล้วหน้าที่ของการเป็นพ่ออะ ทหารก็เป็นคนเหมือนกันนะพ่อ
มีเลือดมีเนื้อ มีคนที่เขารักและมีคนที่รักเขาอะ
ทำไมพ่อต้องออกไปเสี่ยงตายมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยอะ
ฉากสร้างความประทับใจสู่สายตาแฟนละครแล้วนะคะ
สำหรับละครเวทีแนวดราม่าผ้าห่มพื้นสุดท้าย
ผลงานการกำกับของสันติต่อวิวัฒน์
ฝีไม้ลายมือการแสดงของทัพนักแสดงหลายชีวิตค่ะ
ทั้งโออนุชิต อ้นสราวุธ ชาชาริตา ฟรอยณัฐพงศ์ อ้นกรกฎ
เหมียวปวันรัฐ เอสมาร์ท จูเนียร์กรวิทย์และดิวอริสราค่ะ
ที่มาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตหน้าที่และความเสียสละของทหารไทยและครอบครัว
ซึ่งทุกคนนะคะถูกเชื่อมโยงด้วยความรักหลากหลายรูปแบบ
ทั้งรักแบบสดใสของหนุ่มสาววัยเรียน รักแบบพี่กับน้อง
รักอันลึกซึ้งของพ่อกับลูกสาวแม่กับลูกชาย
และเหนือสิ่งอื่นใดค่ะคือรักอันยิ่งใหญ่ที่พวกเขามีต่อมาตุภูมิพื้นแผ่นดินไทยค่ะ
ถ้าเราบอกต่อตอนนี้ว่าเรารักต่อ ต่อจะอยู่กับเราไหม
หรือถ้าเราบอกต่อว่าเราอยากเป็นแฟนกับต่อ ต่อจะอยู่ที่นี่กับเราได้ไหมนะต่อนะ
งานนี้นะคะแฟนละครเวทีที่สนใจก็ตีตั๋วเข้าชมเรื่องราวความประทับใจของละครเวทีผ้าห่มผืนสุดท้ายได้
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมนี้เป็นต้นไปที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ